คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะถือว่าหนึ่งปีแล้ว
ยังคงไม่จางหายไปไหนเลยค่ะ

ปอนั้นได้มารวมตัวกันนะคะติดตามกันได้จาก
รายงานค่ะ ขอสัญญาว่าพวกเราจะน้อมจิต จะทำตามความคิดความดีที่ปอหวัง ขอให้ปอ
เวลาจะผ่านไปยังไงเนี่ย มันมันลืมไม่ได้
นะบางทีเราเดินเดินอยู่ จิตว่างๆหรืออะไรก็วูบขึ้นมา
นึกถึงสิ่งที่เขาเคยอยู่กับเรา
นึกถึงอริยบทที่เขาอยู่กับเรา
เขาเคยทำอะไรให้พ่อให้แม่นึกถึงนะครับ
ยิ่งไปเจออะไรที่เป็นตัวกระตุ้นความรู้สึก
เช่นไปเห็นรูปไปเห็นสถานที่ไปเห็นเอกสารไปเห็นละคร
อย่างนี้นะครับมันมันกระตุ้น

ก็ ส่วนหนึ่งเราเข้มแข็งอยู่แล้วเข้มแข็งอยู่
แต่มันคือความเข้มแข็งมันก็ต้องประกอบไปด้วยหลายอย่าง

ไปหนึ่งปีเต็มของพระเอกคุณภาพปอทฤษฎี
แฟนคลับจากทั่วประเทศพร้อมใจกันเดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล
ร่วมกับครอบครัวสหวงที่วัดธรรมธีรารามจังหวัดบุรีรัมย์กันอย่างอบอุ่น
ทายาทตัวน้อยน้องมะลิในวัยสามขวบยังคงเป็นศูนย์รวมดวงใจ
เป็นตัวแทนความรัก ความคิดถึง คือตัวแทนของปอทฤษฎี พระเอกน้ำดีของวงการบันเทิง
ไปไกลๆแล้วบอกพ่อป้อพ่อป้อพ่อปอมาด้วยมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยทฤษฎีสหวงศ์ตอนนี้เขาก็เรียกชื่อนามสกุลจริงได้แล้ว เข้มแข็งขึ้นในระดับหนึ่งค่ะ แต่ถามว่าทุกวันมันก็คือ คือความอ่อนแอมันอยู่ในตัวอยู่แล้วทุกวัน แต่ก็ต้องบอกตัวเองว่าเราอ่อนแอไม่ได้ ก็จะพยายามไม่ร้องไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่ผ่านมามันก็มันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้ว
เวลาเราขึ้นห้องนอนอย่างนี้ก็ยังคงเว้นที่เขานอนกับเราอยู่
ของที่เขารักก็ยังคงวางอยู่ข้างอยู่
วันที่ผ่านมาแม้ไม่สามารถทดแทนความสูญเสีย
แต่ช่วยเยียวยาให้ทุกหัวใจค่อยเข้มแข็ง
และความรักความผูกพันจะยังคงอยู่ในความทรงจำ
และคงไม่มีวันไหนที่จะไม่คิดถึงป.ทฤษฎีสหวงษ์
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ปีสำหรับใครหลายคนอาจจะเป็นเวลาที่รวดเร็วมาก
แต่สำหรับครอบครัวสหวงดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมาก
ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมเราได้เห็นความเข้มแข็งทั้งครอบครัวสหวง
รวมไปถึงแม่โบแวนด้าด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าภาพของพี่ปอเนี่ยยังอยู่
ทุกอย่างของของเขายังอยู่เว้นที่นอนไว้ให้ด้วย
และที่สำคัญนะคะกำลังใจที่ทำให้ครอบครัวเข้มแข็งขึ้นมาได้นั่นก็คือน้องมะลิ
ใช่อีกหนึ่งกำลังใจก็คือกำลังใจของบรรดาแฟนคลับนี่นะคะคุณผู้ชม
ที่นอกจากจะให้คุณปอแล้วก็ยังส่งต่อมาถึงแม่โบวันด้า
แล้วก็น้องมะลิพาขวัญสหวงด้วยตอนนี้เนี่ยน้องมะลิขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อยไปแล้วนะคะ
สร้างความสนุกสนานน่ารักให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลย
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสหวงทุกคนด้วยนะคะ